อาจารย์มองว่าทั้งกรณีของคุณชรและกรณีของรายการช่องส่องผี
อาจารย์มองว่าเป็นแบบเดียวกันเลยได้ไหม
ถ้าเราจะมองในแง่ของวิธีการทำงาน
หรือว่าการตั้งคำถามต่อเขาทั้งสองนะคะ
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าคือ
ในช่วงประมาณ สอง ปีมานี้การบริจาคก็เยอะผิดปกติ
สังเกตไหม มันจะเยอะในสองปีนี้
ทำไมอะ เพราะว่าตั้งแต่ธนาคารขออภัยที่เอ่ยนามมันคือไทยพาณิชย์เนี่ย
เขา ไม่คิดเงินค่าธรรมเนียมในการใช้แอป
ในการโอนเงินคือเมื่อก่อนเนี้ยมันก็มีมันก็มีแอปใช่ไหม
แต่เนี่ยเราก็ไม่ไม่ใช้อะเพราะว่ามันโอนแล้วยี่สิบห้าบาทนะ
โอนข้ามธนาคารอะไรยี่สิบห้าบาทผมเนี่ยก็ใช้แต่โอนคนในธนาคารเดียวกันใช่ไหม
แล้วตอนนี้ตั้งแต่พอมันมีการเลิกค่าธรรมเนียมปุ๊บเนี่ย
การบริจาคเนี่ยพุ่งอย่างนี้เลยนะ
เพราะว่าสมมุติว่าผมเนี่ยทุกคนก็มีมือถืออยู่แล้วนะ
มีมือถืออยู่แล้วมี สี่จี อยู่แล้วหมายถึงชนชั้นกลางนะ
คนชั้นกลางมีมือถือมี สี่จี มีโซเชียล แล้วก็ใช้แอป
ทีนี้พออ่านเรื่องอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเอาโอนไปร้อยหนึ่งห้าสิบบาทเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาจำได้
ที่เราช่วยแพทย์ที่โอนโครงการฮีโร่ที่ยี่สิบบาท ที่คนละยี่สิบบาทแล้วไปจนแอปล่มเลย
คือในช่วงสองปีมาเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่ดัง
อาจารย์กำลังจะหมายถึงว่าคือทุกอย่างเอื้อให้หมดเลย
สำหรับเขาเรียกอะไรเอื้อต่อวิธีคิดต่อจิตใจคนไทยอย่างนี้ใช่ไหมอ่า

คือคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ไม่เหมือนฝรั่ง

คือทำแล้วอย่าไปคิดมากเราเราตั้ง ใจดี อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากและส่วนใหญ่และส่วนใหญ่ห้าสิบบาทร้อยบาทอะไรเนี่ย
อย่างมากก็หลักพัน ที่มันเยอะเป็นหลายล้านเพราะบางคนเป็นแสนคนทำไง
ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ค่ะเพราะฉะนั้นโดยพฤติกรรมบวกกับเทคโนโลยีซึ่งเอื้อ
ทำให้เนี่ยอาจารย์ชัดเลยใช่ไหมว่ามันขึ้นมาในช่วงปี สองปีเนี่ย อ่า ทีนี้อาจารย์คิดว่ามันมี ในช่วงสองปีนี้
ความต่างกันไหมคะระหว่างการระดมเงินเพื่อทำทานระดมเงินเพื่อทำบุญหรือว่าระดมเงินเพื่อกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งโดยเฉพาะมันต่างกันไหมคะ คือถ้าเกิดเราสมัยก่อนเนี่ยเราทำผ้าป่า ใช่ไหมเรามีซองผ้าป่า แล้วเราก็มีเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ใส่ซองแล้วก็เจ้าภาพก็จะเอาไป ค่ะ อ่า อ่า
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบริจาคกันไปเท่าไหร่นะเวลาเราใส่ซองไป
ผมว่ามีความแตกต่างถ้าเราจะทำเพื่อการใดการหนึ่งสมมุติว่าคุณตูนเนี่ยวิ่งแล้วก็ให้โรงพยาบาลเขาก็ชัดเจนนะ
ด้วยก็จะเป็นมูลนิธินะแล้วก็จะขอบริจาครับบริจาคแล้วเขาจะมีไปขออนุญาตแล้วเขาก็จะโชว์เงินใช่ไหม
แล้วโรงพยาบาลเขาโอนเข้าไปโรงพยาบาลนี้ก็โอนเข้าไปเลยนะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือเอาอีเวนต์ที่มันเกิดขึ้นจากโศกนาฏกรรมหรือความ มีหายนะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต้องการความช่วยเหลือเนี่ย
แล้วก็บริจาคในนามตัวเอง นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ให้ดูว่าการรับบริจาคเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
ผมมีพวกคนหนึ่งเคยรับบริจาคแบบนี้นะผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณต้องโชว์เงินทุกเย็นนะ
คุณเสร็จเลยนะสรรพากรมาย้อนนะคุณเอาไปทำอะไรเนี่ย
เพราะคุณโอนเงินเกิน สี่ร้อย ครั้งนะฮะแล้วเกิดเกิดเกิน สอง ล้านอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ ค่ะ
คือจริงถ้าสมมุติตรวจสอบกลับมาสมมุตินะคะว่าถ้ามีปัญหานี่มันโดนหลายด้าน โดนสิ
โดนหลายด้าน แต่ถ้าเกิดคุณมีเลยว่าอ่าเดี๋ยวมุติว่าคุณตูนเนี่ยเขาก็ให้โรงพยาบาลไปไง
โรงพยาบาลนี้เอาไปเท่านี้เงินเท่านี้โรงพยาบาลนี้ไม่หักค่าใช้จ่าย
หรือหักอะไรก็ว่ากันไปอะไรทำนองมันชัดไงแต่ถ้าโอนเข้าส่วนตัว
และไอ้ส่วนตัวเนี่ยก็คือเขาก็ใช้ด้วยนะหมายถึงว่าก็มีเงินส่วนตัวใช้ด้วยไง
เช่นเราก็ไปซื้อข้าวซื้อของมีเงินอื่นรวมมาด้วยมันจะรู้ได้ไงอะ
เพราะบัญชีนี้บัญชีส่วนตัวเราแล้วเงินเป็นสาธารณะบริจาคเข้ามาเพื่อการใดการหนึ่ง
ขณะเดียวกันคุณก็ถอนเงินไปซื้อข้าวซื้อของด้วยแล้วคุณจะแยกยังไงอันดับแรกนะ
อันดับที่สองเนี่ยคนที่โอนเข้าส่วนตัวเนี่ย ทุกเย็นเขาโชว์ไหม
เขาโชว์ไหมว่าอันเนี้ยสมมติถ้าโชว์ปุ๊บนะบัญชีส่วนตัวคุณแยกไงว่าเงินเก่าคุณมีเท่าไหร่
แล้วจากนั้นเนี่ยเงินนี้เอาไปทำอะไรคือคือต้องทำบัญชีอะพูดง่าย
ถ้าให้เป็นบุคคลธรรมดาคือคนคนเดียวเลยเนี่ยนะคะ
แล้วก็กำลังจะทำเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็ให้คนโอนเข้าของตัวเอง
คำถามคือยังไม่ถามความโปร่งใสนะคำถามคือในในทางการตลาด
คือการเข้าคนคนเดียวแบบนี้ยังไงก็ถือว่าเสี่ยงถูกไหมคะ
คือคนที่จะทำแบบนี้ได้นะต้องเป็นคนที่เรียกว่าเป็นแบรนด์
และคนอย่างเงี้ยในยุคสมัยหลังเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นคนแบบเอ่อคือไม่ได้มาระดมเข้าตัวเองเพื่อการตัวเองคือ
คือไม่ให้ตัวเองยากจนเหมือนแท็กซี่อะไรพวกนั้นนะในกรณีแท็กซี่อีกที่นี้
อันนี้ระดมเข้าตัวเองแล้วก็เอาเงินอันนี้ไปช่วยการใดการหนึ่งเนี่ย
คนคนนั้นต้องมีแบรนด์ พอมีแบรนด์ปุ๊บเขามีความน่าเชื่อถือ
อาจารย์มันมีความต่างกันคือดิฉันไม่กล้าจะพูดว่าการใช้วิธีนี้มันคือการตลาดนะคะ
มันกึ่งกึ่งจะกล่าวหาแต่ทีนี้มันมันมีความต่างไหมว่าลักษณะของคนที่จะใช้การโอนเข้าตัวเองในในชื่อรับ บัญชีตัวเองเนี่ย
คือมันมีเหตุผลอะไรที่มันอธิบายได้บ้างไหมคะ
ผมเคยมีพักพวกสมมุติว่าโอนไปมีพวกเนี่ยเพื่อไปช่วยช้างเขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าช่วยช้างเนี่ยคือไปเบี้ยหัวแตกเนี่ยมันมันก็อยู่
มันก็ดูไม่เป็นก้อนสมมุติเราโอนเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาไปช่วยช้างปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าโอนไปรวมทั้งหมดแสนหนึ่งเข้าไปช่วยช้างแสนหนึ่งในนาม
แต่เขาก็จะมีใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยเช่นสมมติธัญวัฒน์บริจาคไปสองแสนเขาไปอนุโมทนาบัตรว่าเนี่ยได้แล้ว
อย่างเงี้ยไม่เป็นไร สมมุติว่ามีคน ได้สิบล้านและสิบล้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด หนึ่งพัน คนเนี่ย อ่า
ก็จะต้อง เอา หนึ่งพัน คนเนี่ยลงมาแล้วก็สมมติว่าบริจาควัดเนี่ยวัดก็ต้องบอกไอ
อนุโมทนาบัตรมา หนึ่งพัน คนนี้โอเค ไม่เป็นอะไร โอ้โห
คือเดี๋ยวจะบอกโอ้โหมันเป็นภาระมากแต่ต้องทำให้ได้ใช่ไหม
หมายพวกผมทำอย่าง เงี้ยสมมติว่าเขาบริจาคงี้ปุ๊บเนี่ยสมมติว่ามีร้อยคนเนี่ย ของอาจารย์อ่า
เขาบริจาคในนามเขาแต่แบบว่าเงินมาจากพวกเราร้อยคนเขาขอใบอนุโมทนาบัตรเนี่ย อ่า
ขอให้ร้อยคนพร้อมสลิปคนนั้นต้องส่งสลิปที่อยู่ไปด้วยก็ เอามาเอามาให้ร้อยคน อ๋อ
ก็คือขอให้ครบคือจริงมันจะไม่เป็นปัญหาถ้าสมมุติว่า ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วขากลับเนี่ย
มันไม่มีปัญหาคือต่อให้รับเป็นในนามบุคคลแต่ถ้ากลับมาแบบชี้แจงได้ก็คือจบ
คือถ้าไปนามบุคคลปุ๊บเนี่ยคนที่ไปบริจาคคนนั้นมีพลังไง ใช่ไหมฮะ อ่า ค่ะ
สมมุติว่าผมบอกว่าอะสมมติผมว่าเคยผมเคยผมว่าเคยแนะนำให้คนบริจาคที่คดีน้องการ์ตูนเนี่ย
ค่ะ ที่น้องการ์ตูนแบบโดนพ่อโดนรถชนอะแล้วพ่อ เอาตัวบังอะแล้วก็เนี่ยแม่ก็จะโดนยึดบ้านเนี่ย อ่าอ่า ครอบครัว ลำบาก
ผมก็บอกให้คนผมบอกในไลน์แอดให้คนไปบริจาคบอกผมบริจาคไปพันหนึ่งหรือสองพันเนี่ยพันหนึ่งมั้ง
พวกเราเนี่ยน่าสงสารมากเนี่ยก็ไปบริจาคที่แม่น้องการ์ตูนเลยไม่ใช่มาที่ผม
คือเขามีที่รับอยู่แล้ว อ่า มันมีที่รับอยู่แล้วไม่ต้องมาที่เรา ใช่ไหมฮะ
พอถ้ามาที่เราปุ๊บธัญวัฒน์จะต้องอันนี้นี่เป็นอะไรกระตุ้นแล้วก็ธัญวัฒน์ก็ต้องบอกว่าวันนี้เท่านี้นะอะไรเงี้ย
ก็คือไปที่นั่นเลยผมผมผมไม่ทำเข้าตัวเอง
คือนี่กึ่งถ้าใช้คำอย่างเราเราชาวบ้านคือเลขบอกบุญ
เป็นสะพาน ใช่ใช่สะพานบุญสะพานบุญสะพานบุญ
อาจจะช่วยวัดไหนก็แล้วแต่นะคะกันดาลเหนื่อย แบบว่าไม่รู้จะทำไงแล้วไปที่นั่นเลยเราบอก
แต่ทีนี้ในส่วนของคนที่รับมาที่ตัวเองเพื่อที่ตัวเองจะไปจัดการให้
คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่ต้องจัดการ ให้ดี อ่า จัดการให้ดี ครับ เขา มีพลังเขามีพลัง คือหมายถึงสมมติ